คุณผู้ชมมาดูเหตุยกพวกถล่มกลางเมืองที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ยนะคะ
มีการคว้ามีดสปาต้ายาวเลยมาไล่ฟันกันเท่านั้นไม่พอ
จุดไฟเผารถมอเตอร์ไซค์อีกตำรวจเนี่ยก็รีบเข้าไปห้ามเหตุการณ์นี้
เดี๋ยวไปดูนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนเลยค่ะ
เป็นคลิปภาพที่เกิดขึ้นช่วงสักประมาณตี๒
ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นสิบคันเลยนะ

แล้วเขาก็จอดมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ

ฝ่ายที่มีจำนวนคนน้อยกว่าก็วิ่ง
แล้วก็ทิ้งมอเตอร์ไซค์วิ่งหลบหนีไปนะคะ
ถูกผู้ชายเสื้อขาวอีกฝั่งหนึ่ง
คาดว่าน่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งเป็นหัวหน้าเป็นหัวโจกนั่นแหละ
ถือมีดสปาต้ายาวเป็นฟุตเลยนะคะ
ไล่ตามเหมือนกับจะไปทำร้ายคู่อริ
แล้วก็ระหว่างที่เหตุการณ์มันชุลมุนชุลเกกันอยู่นั่นแหละค่ะ

จุดไฟเผามอเตอร์ไซค์ของคู่อริจนเสียหายหนึ่งคัน
ก่อนที่ตำรวจสายตรวจของสภ.หาดใหญ่เนี่ยนะคะก็เข้าไประงับเหตุ
วัยรุ่นทั้งหมดก็รีบขี่รถแล้วก็หลบหนีไป
ควันขโมงแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะคู่อริทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่มีผู้ที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ
ส่วนตำรวจก็ยังอยู่ระหว่างการหาเบาะแสของวัยรุ่นทั้งสองกลุ่ม
โดยเฉพาะในคลิปนี้ก็คือเห็น
เป็นผู้ชายที่ใส่เสื้อขาวแล้วก็ถือมีดไล่ฟัน
ตำรวจก็ต้องมีการตามตัวมาดำเนินคดี

ก็ทราบว่าทั้งสองฝ่ายมีเรื่องกันมาก่อน
ตรงสวนหย่อมศรีภูวนาศ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุละรอบหนึ่ง

ระหว่างนั้นทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ขี่รถมาแล้วก็มาปะกันตรงนี้

ก็เลยเหมือนกับเกิดเหตุรุนแรงขึ้นนะคะ
ก็เป็นการเหมือนกับล้างแค้นแล้วก็เกิดการ
ทั้งวิ่งไหล่ฟันแล้วก็จุดไฟเผารถจักรยานยนต์แบบนี้นะคะ